ถูกแชร์อยู่นะคะในเพจ เฟซบุ๊ก เพจหนึ่งเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่ทางเดินหน้าประตูห้องพักของโรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชสีมาภาพภาพนี้นะคะ
ในเพจเนี่ยบอกว่าเหมือนกับเป็นตำรวจ มาตรวจค้นยามวิการ แล้วก็เหมือนกับมีการวางของเอาไว้หน้าห้องแล้วเดินเข้าไปในห้องแล้วเดินย้อนกลับมาหน้าห้องอีกรอบนึงเป็นลักษณะของการ ยัดยาเสพติดหรือเปล่า
มีจังหวะนี้มาหน้าห้องแล้วนี่ฮะ
นี่ค่ะ ลักษณะแบบนี้นะคะ ก็จะมีผู้ชายคนนึงเนี่ยเป็นเหมือนกับเพื่อนเจ้าของห้อง ส่วนที่เหลือตามที่เขาลงเอาไว้ในเพจ Facebook เนี่ยบอกว่าเป็นตำรวจ ครับ ครับ

ค่ะแต่ก่อนเข้าไปเนี่ยเหมือนกับวางของอะไรสักอย่างไว้หน้าห้องก่อนแล้วเข้าไปแล้วออกมาแล้วเหมือนกับหยิบของอันนั้นนะคะ
มีลักษณะของการก้มวางของ
จากภาพภาพนี้นะคะเราตามเรื่องให้นะคะ
เราส่งคุณวิมลวันธรรมพักดี ไปคุยกับผู้ชายคนนึงซึ่งเป็นคนโพสต์นะคะ
ขอใช้ว่าเป็นในแจ๊คนามสมมุติค่ะ
เขาบอกว่าเหตุการณ์ตามคลิปเนี่ยคือวันที่สิบสี่มกราคมที่ผ่านมา

พอเปิดประตูมีผู้ชายสี่คนอ้างตัวว่าเป็นตำรวจมากับเพื่อนเขา
ที่ชื่อว่าในตันเป็นนามสมมุตินะ

แล้วเขาก็ถูกพาตัวไปโรงพักถูกขังอยู่วันหนึ่ง
ระหว่างนั้นมีคนที่ถูกขังอยู่ด้วยกันมากล่อมว่ารับสารภาพไปเถอะ
ถ้าตรวจไม่พบว่าปัสสาวะม่วงก็จะถูกแจ้งข้อหาค้ายาเสพติด
เขาบอกว่าเขาก็หลงเชื่อก็เลยรับสารภาพไปตามคำแนะนำ
ทั้งที่ตัวเองไม่เคยมีประวัติเสพยาเสพติดไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเลย
แต่จากเรื่องนี้เขาเข้าคุกไปสองเดือนแล้วก็ประกันตัวออกมาวงเงินตั้งห้าแสนครับ
เขาบอกว่าสาเหตุที่เพิ่งมาปล่อยคลิปนี้ในช่วงเวลานี้
เพราะอยากได้รับความยุติธรรมในคดีของเขาสารชั้นต้นนัดพิพากษาสิบห้าตุลาคมนี้แล้ว
แล้วก็หลักฐานของตำรวจที่ตำรวจนำมาฟ้องผมด้วยทำให้ผมสงสัยว่า เจ้าที่ตำรวจเนี่ยตอนเข้าจับกุมผมเนี่ยมีหลักฐานอะไรนอกจากคำพูดของไตรรัตน์ถึงมาจับตอนกลางคืนเพราะว่าหลักฐานที่เขามีเนี่ยแชทสดหรือว่าอะไรก็ช่างเนี่ยมันเป็นหลักฐานที่เอาจากโทรศัพท์ผมหลังจับกุม มันไม่ใช่หลักฐานที่นำมาสู่การจับกุมผมก็เลยสงสัยว่าถ้าอย่างนั้นน่ะ ทำไมถึงไม่ขอหมายขออะไรให้มันเรียบร้อยเพราะหลักฐานคุณไม่มี
คือจับแล้วสร้างหลักฐานนะครับมันก็จับ ใครก็จับได้ครับ
ผมก็ไปฟังจากนักโทษด้วยกันบอกว่าให้รับสารภาพไปเลยว่า
ฉี่เรายาเราจะโดนครอบครองเพื่อครอบครองเพื่อเสพ
แต่ถ้าเกิดฉี่ไม่ม่วงมีแต่ยาจะกลายเป็นว่าครอบครองเพื่อจำหน่าย
ด้วยความเราไม่รู้จริงจริงอะนะผมไม่รู้แต่พอผมไปฟังข้อหาจากร้อยเวร
ร้อยเวรแจ้งผมแล้วผมก็ปฏิเสธในในชั้นร้อยเวรไปเลย
แต่ว่าผมก็เหลือทางไว้ผมยอมรับเสพก็ได้ที่ผมพูดอย่างนั้น
แต่จริงผมยืนยันตรงนี้เลยว่าผมไม่ได้เสพ
แต่ตอนนั้นเราสารภาพรับสารภาพ

ผมแน่ใจอยู่แล้วว่าฉี่มันต้องมีสารเสพติด
เพราะว่ามันมีอยู่ในตู้เย็นของโรงพักครับมีเต็มเลย

ทีนี้ค่ะในตันนามสมมุติ
ซึ่งก็เป็นคนที่อยู่ในคลิปภาพตามกล้องวงจรปิดนะคะ
ที่ไปกับคนที่เขาบอกว่าเป็นตำรวจอะนะ
ก็เหมือนกับว่าเป็นต้นเหตุให้ในแจ๊คนามสมมุติถูกจับเนี่ยนะ
ทีมข่าวเราไปคุยด้วยในตันคนนี้
เขาเล่าว่าตัวเขาถูกจับพร้อมยาเสพติด ศูนย์จุดห้าห้า กรัมนะคะ
ถูกส่งเข้าเรือนจำระหว่างสารตัดสินเป็นเวลาสองเดือนแล้วก็ถูกส่งเข้าสถานบำบัดยาเสพติดจังหวัดนครราชสีมาสิบสี่วัน
เขาบอกว่าเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยก็เหมือนกับที่ในแจ๊คเล่าเลย เรื่องมันเหมือนกันเลย
แต่เขาให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า ยาเสพติดที่เอามายัดให้ในแจ๊ค
คือยาเสพติดที่ตำรวจยึดมาจากตัวเขากับในแบ็ค คือในแจ๊คไม่รู้เรื่องค่ะ
เขายืนยันว่าเขาเนี่ยพร้อมจะเป็นพยานให้ในแจ๊คที่ออกมาเป็นพยานให้ในแจ๊ค
ไม่ใช่ว่าจะไปกลั่นแกล้งตำรวจชุดจับกลุ่มหรือว่าไปใส่ร้ายนะ
แต่ในแจ๊คเนี่ยมีบุญคุณคอยช่วยเหลือเขามาตลอดแล้วในแจ๊คไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดจริง
ถึงแม้ว่าจะเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันก็ตาม
ผมอยู่ในห้องตลอดเวลาครับคนคนรอบแรกไม่มีเจอเลย
ไม่เจอยังไงก็ไม่เจอจนจนมีชุดสองที่เข้าไปอะ
แล้วก็เริ่มค้นกันใหม่ก็ถึงเจอยาเสพติดในกระเป๋าเป้ที่รอบแรกซึ่งทำการค้นไปแล้ว
อ่านั่นแหละครับ แล้วค้นไปแล้วแล้ว ผมผมเห็นนะครับ
ผมมั่นใจว่ายาเสพติดที่ที่ว่าเจอในกระเป๋าของ มันเป็นยาเสพติดที่เอ่อ
ผมแบ่งกับนายแบ็คแล้ว ในระหว่างที่ผมถูก พานั่งรถมายังที่โรงแรมนี้
ผมก็นั่งข้างตำรวจประกบผมสองคนเนอะแล้วก็เหมือนตำรวจก็ทำอะไรกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกับวัตถุบางอย่างอะครับ
อ่านั่นแหละจนผมเพิ่งมา เห็นชัดเจนก็ตอนอยู่หน้าห้องนะครับในระหว่างที่ ผมเคาะประตูอะ
ท่านผู้ชมครับข้อมูลที่แจ็คกัปตันบอกกับเราเพิ่มเติมเนี่ย
เขาบอกว่าอย่างนี้นะฮะสิบสี่มกราคมนะครับนี่ฮะไล่เรียงแบบนี้นะครับ
สิบสี่มกราคมต้นปีที่ผ่านมานะครับ วันนั้นนะครับตำรวจชุดนี้ไปจับนายอาทิตย์
อายุสามสิบเจ็ดปีตอนห้าโมงเย็น หลังจากนั้นตอนทุ่มหนึ่งนะครับ
ล่อซื้อยาเสพติด โดยให้ในแบล็คอายุสามสิบเจ็ด
นำยาเสพติดมาให้ที่บ้านนายอาทิตย์ ซึ่งเป็นยาเสพติด ที่ในตันนี่แหละ
แบ่งขายไปให้กับนายอาทิตย์ จากนั้นสามทุ่มครึ่ง
ตำรวจก็ขยายผลไปจับตันนะตันก็อายุสามสิบเจ็ดปีนะครับ
ท่านผู้ชมครับ ไปจับที่บ้านในตำบลในเมือง
พอสี่ทุ่มก็ขยายผลต่อก็คือมาที่แจ็คนี่แหละแจ็คอายุสามสิบเจ็ด ซึ่งเป็นจุดโรงแรมที่เกิดเหตุที่มีภาพในกล้องวงจรปิดตรงนี้นะครับ
ตำรวจก็พยายามเกลี้ยกล่อมให้ตันเนี่ยให้การซัดทอดอ้างว่า
จะได้ใช้มาตราหนึ่งร้อยทับสองตามพรบยาเสพติด
ซึ่งในสำนวนเนี่ยอันนี้ที่เขาอ้างนะที่แจ็คกัปตันอ้างนะ
บอกว่าเห็นว่ามีการขีดค่าตามที่ในตันเนี่ยบอกอะไรอย่างนี้นะครับ
มาตราหนึ่งร้อยทับสองพรบยาเสพติดนะครับ
คือเรื่องการลดโทษนะครับหากศาลเห็นว่าคนทำผิดเนี่ย
ให้ข้อมูลที่สำคัญเป็นประโยชน์ในการปราบปรามกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด
ทางพนักงานฝ่ายปกครองหรือว่าตำรวจหรือพนักงานสอบสวน
หรือว่าในชั้นศาลเนี่ย ก็จะลงโทษผู้นั้นน้อยกว่าอัตราโทษขั้นต่ำที่กำหนดไว้
สำหรับความผิดนั้นอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะแต่เดี๋ยวต้องรอฟัง
ตำรวจเขาชี้แจงอีกทีนึงเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น